คุณผู้ชมมาดูกันต่อคุณผู้ชมจำภาพนี้ได้ไหมคะ
ส้มหยุดจำได้นะคะที่โบสถ์ผนังวัดผนังโบสถ์วัดแห่งหนึ่งเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ที่วัดหนองเต่านะคะจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
คือสมัยนั้นเนี่ยเป็นข่าวคือโครมนะคะ
ตอนนั้นโอ้มีข่าวถูกสั่งลบบ้าง

แต่ท้ายที่สุดนะคะก็จบลงด้วยดีค่ะ
มาวันนี้นะคะแม่สีตางค่ะเธอได้จัดกระถิ่นใหญ่ไปที่วัดแห่งนั้นนั่นแหละคุณผู้ชม ค่ะ
คนมาร่วมบุญคึกคักค่ะได้ยอดทำบุญสูงสุดนะคะถึงสองแสนบาทค่ะ
ที่สำคัญนะคะในวันนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของสำนักสงฆ์เนี่ยค่ะ
มาขอโทษเธอนะคะถึงข้อพิพาทในอดีตด้วยล่ะค่ะ
ทางผอสำนักพุทธต้องกราบขอบพระคุณนี่วันนั้นมายืนยันแล้วเหมือนจะมาขอโทษว่าเหมือนแบบมาอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้ติดใจท่านผอสำนักพุทธอุทัยธานีวันนั้นกฐินหนองเต่า
ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยมีงานที่วัดนี้ขอบคุณคนทุกคนเลยที่ร่วมทำบุญกัน
ปีนี้สองแสนกว่าสำหรับวัดหนองเต่าเยอะนะคุณ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะแม่ไปงานอีเวนต์มาก็เลยแบบ ว่าแต่งเต็มแบบนี้คุณผู้ชม ส่วนที่หลายคนบอกว่าอ้าวแม่สีตางหายหน้าหายตาไปจากสื่อไปไหนมาเนี่ย โอ้หลายคนก็เมาส์ไปบอกแม่จะทิ้งวงการแม่ บอกไม่นะคะตอนนี้ เปลี่ยนสายงานไปเป็น ค่ะอ๋อ โอ้เต็ม จริง ค่ะหายไปไหม หรอค่ะ
แม่รับทั้งพริตตี้ตอนนี้เปิดปาร์ตี้ละเป็นแบบพวก เอ็ม ซี บวกกับตอนนี้เปิดปาร์ตี้แล้วค่ะ
เราเนี่ยเป็นคือเรามันเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันอะใครจะรู้ว่าตอนจะหกสิบฉันได้บทนางเอกต่างประเทศด้วย